เหตุสลดเด็กป ห้า จมน้ำเสียชีวิตสองศพ ถูกเพื่อนถีบตกน้ำ
ครอบครัวร้องขอให้มูลนิธิปวีนาเข้าช่วยเพราะฐานะยากจน
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด